นี่เขาไปร้องขอความช่วยเหลือจากหมอปลาเหมือนกัน
ไม่ได้ผีเข้าไม่ได้เป็นเรื่องของพระของสงฆ์อะไรนะฮะ

คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจาก เขารู้จักกับหมอหนุ่มคนนี้เพราะว่าเขาเคยทำงานตั้งแต่เขาสมัยเรียนม .หก
ก่อนที่จะจบมาแล้วก็เนี่ยฮะทำงานด้านขายของออนไลน์อะไรต่างนานาเนี่ย
แล้วพอได้รู้จักกันหมอคนนี้เขาก็จะทักมาในเชิงทักแบบสิบแปดบวก
สยิวสยิวหน่อย ชวนคุยเรื่องแบบทางเพศอะไรอย่างนี้
ชวนทางสยิวชวนจะไปให้ไปหงไปหาอะไรแบบนี้เขาก็พยายามไม่คุยด้วย
เขาก็เลิกติดต่อไป หายไปพักใหญ่ น้องเขาบอกเขามีความจำเป็นต้องติดต่อคุณหมอคนนี้
เพราะทำงานในโรงพยาบาลแล้วก็มีคลินิกด้วย
ถ้ามีภาพทางชกทางแชทอะไรเอาขึ้นมาให้ดูก่อนเลยนะฮะจะได้เล่าต้นเรื่องก่อนนะ
คือ พอช่วงโควิดเนี่ย แม่บุญธรรมของน้องเขาติดโควิด
เขาก็เลยจำเป็นต้องทักกลับไปหาคุณหมอคนนี้ ค่ะ
คุณหมอคนนี้ก็มีการพูดตกปากรับคำบอกว่าเออเดี๋ยวจะดูให้แบบนู้นแบบนี้แบบนั้น
แต่สุดท้ายถ้าเกิดจะรับแม่บุญธรรมของเขาเข้ามารักษาที่โรงพยาบาล

นี่นะฮะเขาบอกเนี่ยเขามีหลักฐานในการแชทเอาไว้หมดเลย
บางทีชวนคุยทะลึ่งได้ไหมอะไรประมาณอย่างนี้
แล้วพอน้องเขาบอกถ้างั้นเขาก็เขาก็ไม่เอาดีกว่า
คือถ้าจะให้แม่บุญธรรมเข้าไปรักษาเรื่องของโควิด
แล้วหมอจะช่วยดูแลให้อะไรให้ก็แล้วแต่เนี่ย
แล้วต้องเอาตัวเขาเข้าไปแลก
เขาก็ไม่ไปดีกว่าปรากฏว่า
ไปโพสต์สร้างความเสื่อมเสียทำให้คนเข้าใจผิด
หาว่าเขาเนี่ยจะมาใช้เส้นใช้สายใช้วิธีพิเศษ
ในการพาแม่เข้าไปรักษาโควิดในโรงพยาบาล
แล้วเขาบอกเขาทำงานเป็นพ่อค้าออนไลน์

คนจะมาซื้อของซื้อของแล้วก็แบบต่อว่าโจมตี
ก็เลยไปร้องขอความช่วยเหลือจากทางหมอปลา
คือก่อนหน้านี้ความจริงเนี่ยทางทางสองคนนี้
เขาก็มีการไลฟ์ตอบโต้กันไปมาด้วยนะ
หมอปลาได้พาโอลีฟนะ เน็ตไอดอลพ่อค้าออนไลน์วัยสิบเก้าปีคนนี้
ซึ่งเคยได้รางวัลเยาวชนตัวอย่างมาด้วยนะอยู่ในพื้นที่อุดรธานีเนี่ย
เอาเรื่องนี้ ไปเข้าพบนายแพทย์ปรเมศกิ่งโก้ท่านเป็นนายแพทย์
สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี ไปยื่นหนังสือ
ขอให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบพฤติกรรมของแพทย์คนนี้
ที่อยู่ในโรงพยาบาลที่อุดรธานีว่าเข้าข่ายผิดจริยธรรม
จัญญาบันวิชาชีพแพทย์หรือไม่ แล้วก็ผิดพรบข้าราชการพลเรือนหรือไม่
เกี่ยวกับเรื่องของความประพฤติต่างนี่หมอปลาก็ไปด้วย
นายภัยศาลก็ไปด้วย คือในแพทย์คนนี้เนี่ยนะฮะอย่างที่โอลีฟ เขาบอกเอาไว้
แล้วผมก็เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี้ยเขาบอกว่าคุยมาตอนแรกเนี่ย
ตอนที่เคยรู้จักกันเคยทำงานด้วยกันแล้วทักคุยมาเนี่ย
คุยเรื่องอนาจารย์ทั้งนั้น ส่งคลิปการร่วมเพศระหว่างผู้ชายกับผู้ชาย
มาให้ดูด้วยอยู่ดีทักมาถามว่าเขามีอารมณ์ไหมเนี่ยเขาก็ไม่คุยด้วย
พอแม่บุญธรรมเขาติดโควิดเขาก็ปรึกษาไปกลับมีข้อเสนอว่า
ต้องมาหาเขาก่อนต้องมาเจอเขาก่อนเขาถึงจะช่วยดูแลให้เขาก็หายไป
พอเขาหายไปเนี่ยเอาเขาไปว่าเสียหายหายหาว่าพยายามใช้อภิษฎ
เพื่อที่จะเอาแม่เขารักษาโควิดเป็นแม่บุญธรรมนะสุดท้ายเขายังถูก
แฟนคลับของหมอคนนี้เนี่ยมาโจมตีอีก การขายของออนไลน์อะไรพวกนี้เสียหายหมด
คือตอนที่เล่าให้กับทางสาธารณสุขจังหวัดฟังเนี่ยโอลีฟเนี่ยถึงขั้นแบบ
ร้องไห้เลยนะฮะ ร้องไห้เช็ดน้ำตาเลยนะครับ ค่ะ ผมเดือดร้อนจริงๆครับเพราะ ผมเป็นพ่อค้าออนไลน์ครับมัน
ต้องใช้ความน่าเชื่อถือต้องใช้หลายๆด้าน แล้วคุณหมอท่านเนี้ย เอฟ ซี ก็เยอะผมโดนโจมตีหนัก
พ่อแม่ผมก็เครียดไปด้วยแล้วผมก็แค่เด็กอายุสิบเก้าคนหนึ่ง

คือเขาจะเอาลิ้นจี่มาเป็นต่างหูอะ
อ่า นี่อันนี้อีกคลิปหนึ่ง

นะฮะเอาเป็นว่าล่าสุดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับคือ
อย่างเนี่ยเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะฮะแล้วก็บอกว่าโอลีฟเนี่ยเขา
โกหกนะขอให้ทุกสื่อเนี่ยช่วยแก้ไขให้ด้วยอันนี้คือตอนที่เขา
ออกมาตอบโต้ตอนที่โอลีฟเนี่ยเขาไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลานะ
ขอบคุณสำหรับคลิปเมื่อวานนะครับ ตั้งแต่ที่น้องบอกว่าน้องโทร
มาหาพี่ตอนสองทุ่มสี่สิบบอกว่าจริงแล้วไม่อยากได้โทรมาหา
หมอคนนี้เลยเพราะว่าเคยคุยอะไรไม่ดีด้วยกัน แต่น้องตัดสินใจ
โทรมาเราก็นึกว่ามีธุระด่วน น้องบอกว่ามีแม่ ซึ่งตอนนั้นหมอ
เข้าใจว่าเป็นแม่ของน้องเองป่วยหนักอาการหนัก ตอนนั้นสองทุ่มสี่สิบ
เขาบอกว่าหมอเปิดคลินิกหมอไม่ได้เปิดนะครับหมอปิด
คลินิกตอนทุ่มสามสิบ ดังนั้นหนึ่งประโยคแรกคือเข้าใจผิดละนะครับ ช่วยแก้
หมอตรวจละเอียด อันนี้เห็นแก่ตัวไปไหมครับ
คลินิกไม่รับตรวจเคสโควิดนะครับ

ว่าคุณแม่นอนโรงพยาบาลเอกอุดรได้สามวันแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นอยู่ในโรงพยาบาลแล้ว
คุณจะมากวนเพื่อโทรหาดิฉันทำไมคะ

แต่ในมุมโอลีฟเนี่ยเขาบอกว่า
ก็ตอนก่อนที่จะคุยกันเรื่องที่แม่บุญธรรมเขาติดโควิดเนี่ย
ก่อนหน้านั้นเนี่ยหมอเนี่ยทักมาแต่ละอย่างเนี่ย
โอ้โหมันเป็นเรื่องแบบสิบแปดบวกทั้งนั้น
แล้วพอแม่บุญธรรมเขาติดโควิดปรึกษาเนี่ย

จะไปรักษาแบบไหนอะไรยังไงได้บ้าง
สุดท้ายหมอมีข้อเสนอมาเขาก็ไม่เอา
แล้วเนี่ยแต่หมอเนี่ยที่ชี้แจงเนี่ย
มาชี้แจงประมาณว่าพูดแต่เรื่องเขาใช้อภิษฎ
ซึ่งเขาบอกมันไม่ใช่มันคนละเรื่อง

ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
ทางสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีเลยตัดสินใจเอาอย่างนี้ฮะ
พาหมอปลา พาทนายภัยศาลพาโอลีฟไปที่โรงพยาบาลที่คุณหมอคนนี้ทำงานเลย
ที่เห็นปรบมือเนี่ยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ต้อนรับหมอปลานะ
เขาปรบมือให้กำลังใจหมอนะ
อ่านี่ฮะนี่
อันนี้เห็นไหมคือพอสาธารณสุขจังหวัดมาถึงเนี่ย
เขาก็ให้หมอมาคุยกับผู้ที่เขามาร้องเรียน

เจ้าหน้าที่มาดึงมือหมอเข้าห้องประชุม
ส่วนนี้ฮะบุคลากรของโรงพยาบาลเนี่ยมาปรบมือให้กำลังใจคุณหมอ
บางคนบอกสู้ยายคนดีผีคุ้ม

นะฮะ คือไม่ได้มาให้กำลังใจหมอปลา
แต่อันนี้เขาให้กำลังใจคุณหมอนี่นะครับ
ส่วนในห้องเดี๋ยวดูในห้องหน่อย
ใช้เวลากันอยู่ชั่วโมงกว่า
ก็มีหลายฝ่ายนะฮะที่เข้ามาเป็นคนกลางในการรับฟังกันด้วย
เจรจากลายเกลี่ยกันเออว่าจะเอายังไงสุดท้ายเนี่ย
เชื่อไหมไล่กันไปไล่กันมา คุณหมอยอมรับนะฮะ มีสื่ออยู่ด้วย
นะครับคุณหมอยอมรับว่าใช่ ส่งข้อความไปหาโอลีฟลักษณะชัก
ชวนเพื่อขอมีเพศสัมพันธ์จริง เพราะเห็นว่าน้องเนี่ยหล่อหน้าตา
ดี แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าหวังจะครอบครองเป็นฟงเป็นแฟนอะไร
จากนั้นโอลีฟก็ทักกลับมาหาเพื่อขอให้ช่วยหาเตียงรักษาแม่บุญ
กลับมาพูดคุยกับโอลีฟต่อหลังจากที่เคยชักชวนตอนแรกแล้ว
เขาทิ้งหนีหายไปเลย ก็เลยบอกเขาว่าถ้างั้นก็ให้มาเจอเขา
เพื่อจะมีอะไรกันเพื่อแลกกับการให้เตียงในการรักษาแม่ พ
ถูกโอลีฟปฏิเสธอีก ก็เลยเอาโพสต์ต่างที่เคยพูดเคยคุย
ว่าโอลีฟเนี่ยใช้อภิษฎพยายามขออภิษฎสิทธิพิเศษในการลัด
คิวรักษาแม่บุญธรรมที่ติดโควิด
ประเด็นเรื่องคุยชวนน้องคุยก่อนหน้านี้อะไรอย่างนี้เคยคุยจริงนะครับ
สามสี่รอบ ประเด็นที่น้องมา ทักมาเรื่องแม่อันนี้ทักจริง
ครับแล้วก็ทักมาเพื่อให้ดูแลเรื่องแม่เรื่องโควิดให้ครับ
จริงๆก็ขอขอโทษแฟนคลับของหมอเองนะครับแฟนคลับของ
น้องแล้วก็ทุกทุกท่านที่รับฟังอยู่นะครับ อันนี้คือจาก
ใจเลยคือเป็นความปลื้มน้องแล้วก็ เราเป็นเพศทาง
เลือก ถามว่าน้องหล่อไหมหล่อมาก ก็ก็อยากคุยด้วย แล้ว
ก็ได้คุยกันไปกันมาจนกระทั่งจากนั้นประมาณหกเดือนไม่
ได้คุยกันอีกพอน้องทักมารอบนี้ก็เลยได้รีบรีบคุยต่อ
แล้วเพื่อจะรับดูเคสให้อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่านี่แหละฮะ แล้วมันไม่ใช่แค่ ค่ะ
นี้นะครับสุดท้ายเนี่ยคุณหมอคนนี้ยอมรับว่าเคยส่งข้อความ
ไปหาใครอีกหลายคนในลักษณะแบบนี้ แต่จากนี้ไปจะไม่ทำ
อีกส่วนโอลีฟบอกว่าตัวเขาก็สบายใจขึ้นที่เขาออกมา
เคลื่อนไหวเนี่ยเขาเพื่อเพื่อที่เขาเนี่ยจะปกป้องศักดิ์ศรีตัว
เองนะเพราะว่าพอไปให้ข้อมูลว่าเขาเนี่ยพยายามใช้อภิษฎ
ในการพาแม่เขารักษาโควิดขอเตียงเนี่ยคนเข้าใจเขาผิดหมด
เลยนี่ฮะเนี่ยเขาก็ได้คุยกัน แล้วก็มันก็มีภาพนี้เกิด
ขึ้น ในการทำความเข้าใจกันเจรจากลายเกลี่ยกันนี่คุณน้ำ
ฟ้าภรรยาหมอปลาวันนี้ก็มากับหมอปลาด้วยนี่หมอปลานะ
นี่นี่ โอ้โหนึกว่าจะเข้าแต่วัด โรงพยาบาลก็เข้านะ
ปลา ใช่ค่ะทำทุกเรื่องเลยเดี๋ยวนี้
ผมเดือดร้อนจริงๆครับเพราะ ผมเป็นพ่อค้าออนไลน์ครับมันต้องใช้ความ
เยอะผมโดนโจมตีหนักพ่อแม่ผมก็ ก็เครียดไปด้วยแล้ว ผมก็

ผมทำไมผมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ด้วยที่ผมเป็น เด็กคนหนึ่งครับ กับ
คู่กรณีเป็นคุณหมอ ยังไงผมก็สู้คุณหมอไม่ได้ บาง
คนก็บอกผมว่าอย่าไปตอบโต้เลยถ้าคุณหมอเสียหาย จะ
มีอีกตั้งหลายชีวิตที่เดือดร้อน ซึ่งใจจริงผมไม่ได้
เพราะคุณหมอเอาผมไปประจาน ทีนี้ผมก็เลยต้องมาปกป้องตัวเองว่าความจริงมันเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วพอถึงวันนี้คุณหมอมายอมรับ ความจริงทั้งหมดพร้อมกับขอโทษแค่นี้ผมก็สบายใจครับ อ้าว
ก็เอาเป็นว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาก็ได้คุยแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ทำลงไปโดยเฉพาะทางฝั่งของคุณหมอนะ

แต่ทางสาธารณสุขจังหวัดจะว่าอย่างไรต่อเนี่ยคงต้องรอฟังต่อไปแล้วนี่คุณหมอเขาโพสต์ล่าสุด
ลักษณะจับมือกัน แล้วก็บอกเรื่องราวที่เกิดขึ้น จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากความไม่เข้าใจกัน
ผมขอใช้โอกาสนี้เพื่อขอโทษและแก้ข่าวที่ผมโพสต์ไปในวันนั้น หลังจากนี้ผมจะตั้งใจทำเพื่อคนไข้ต่อไป
โอ้โหนี่ผมว่าเป็นบทเรียนของของทุกคนเลยนะ

ใช่ไหม การจะพูดการจะคุยการจะสื่อสารอะไรออกไปโดยเฉพาะในเชิงลักษณะแบบนี้เนี่ย
ถ้าเกิดเหมือนกับเป็นอาชีพทั่วไปจีบกันอะไรอย่างนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่อันนี้มันไม่ใช่มันคุณหมอเนอะ
แล้วก็คำพูดที่คุยชวนคุยอะไร แบบนี้มันอาจจะไม่เหมาะสม ใช่
เขาถึงบอกเดี๋ยวนี้ยุคหูทิพย์ตาทิพย์คุณเขียนมาสอน
ใช่จะทำอะไรต้องระวังให้มากค่ะ